คุณผู้ชมคะคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่บ้านกกอกมุกดาหารต้องบอกว่ามันมีเรื่องราวล้อมอยู่หลายแง่มุมหลายมิติจริง
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าคดีนี้ถึงขั้นที่มีคนเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ ชุดสืบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แล้วไปเรียรายเงินบรรดาแฟนคลับบอกว่าจะดำเนินการเรื่องคดี แฟนคลับเขาก็เชื่อ สามแสนกว่าบาทได้นะที่โอนเงินไปช่วยเนี่ยค่ะ อืม ครับ เหรอ
อยากให้ตำรวจทำคดีอย่างเงี้หรอ ใช่เขาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจถ้าอยากจะให้แบบเดินหน้าเรื่องคดีเนี่ยโอนเงินมาช่วยไหม
สุดท้ายเนี่ยแฟนคลับเขาดูว่าเอ๊ะมันแปลกมันไม่ใช่แล้วตรวจสอบไปตรวจสอบมาไม่ใช่จริง
ทางแฟนคลับก็เลยร่วมมือกับตำรวจนะคะสุดท้ายเนี่ยรวบตัวคนที่ก่อเหตุนี้ได้ค่ะ
ตำรวจสนสุธิศาลค่ะ วางแผนกันเลยกับแอดมินกลุ่มแฟนคลับแม่น้องชมพู่นะคะ
ล่อจับผู้ต้องหานะคะเพราะแฟนคลับหลงเชื่อโอนเงินไปให้เนี่ยรวมแล้วสามแสนกว่าบาทได้
สุดท้ายเนี่ยค่ะมีการคุยกันวางแผนล่อจับเนี่ยนะนัดแนะให้ผู้ต้องหามาเจอที่โรงพักเลยนะ
พอมาถึงปุ๊บรวบตัวปั๊บเข้าห้องสอบสวนทันทีเลยนายพรเทพพุ่มสะอาดผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ

ดำเนินคดีตามตามประมวลกฎหมายอาญาครับ
โมงวันนี้ค่ะชุดสืบสวนก็ควบคุมตัวในพรเทพพุ่มสะอาด
หรือในเดี่ยวอายุสี่สิบห้าปีผู้ต้องหาออกจากห้องควบคุมตัวนะคะ
ก็ไปที่ห้องพนักงานสอบสวนไปขออำนาจสารอาญารัชดาฝากขัง
ผ่านระบบ video conference นะคะช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า มีการขอฝากขังผ่าน video conference ได้
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะกลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
แล้วนายพรเทพเนี่ยนะคะอ้างตัวเป็นตำรวจแล้วคุณผู้ชมสังเกตการแต่งตัวของเขานะ

คล้ายกับตำรวจครึ่งท่อนอะเนี่ยแต่งตัวคล้ายเลย ก็เครียดตั้งแต่เมื่อวาน
คุยกับนักข่าวสั้นตัดเพราะว่าโอ๊ยนักข่าวก็เขียนข่าวเกินจริง
แล้วถ่ายรูปคู่กับรถตำรวจเพื่อที่จะแอบอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจ
หลายรูปเลยแล้วการแต่งตรงแต่งตัวตัดผมหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะ ปปศนี่เห็นไหม
ใช่แล้วตัดพอนักข่าวว่านักข่าวเขียนข่าวเกินจริง
นักข่าวถามกลับไปเลยนะมันเกินจริงยังไงอะ
ก็ถามไปอีกว่าอ้าวแล้วหลอกลวงเขาจริงหรือเปล่าเนี่ย
อยากจะบอกอะไรกับแม่ของน้องชมพู่ไหมที่ไปหลอกลวงเขาแบบนี้

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ช่วงจังหวะที่นักข่าวถามหน่อยนะคะ
ยังไงคะที่ว่าไม่จริงยังไงพี่ ไม่ไม่จริงยังไงสรุปแล้วเรา

ผิด ใช่
มีอะไรไปคุยที่ศาลครับผม เห็นบอกว่าตอนแรกเรามาแสดงความบริสุทธิ์ใจ

เกินคือเขาเกินในส่วนไหนจ๊ะ อันนี้สิทธิ์ของผมเดี๋ยวมีอะไรไปอยู่ชั้นศาลนะครับ โอ้ยอยากบอกอะไรกับแม่ชมพู่มั่ง เพราะน่าจะเป็นหนึ่งในผู้เสียหายในคดีนี้ด้วย

ตกลงพี่ทำอาชีพอะไร พี่ทำอาชีพอะไร เอาไปไหนเนี่ยครับจะไปไหนนะ จะไปไหนครับ
พี่ข่าวจะ

เลยยังไงพี่ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นผู้หาคนเดียวครับเพราะว่ากำลัง conference กับผู้พิพากษา ยืนตรงนี้ ครับครับครับ ครับครับผม ขอขอนั่งนิดเดียวครับพี่ ไปยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ข่าว อ่า
ตอนแรกท่าทีขึงขังไง
ตำหนินักข่าวเขียนข่าวเกินเหตุและปฏิเสธทุกอย่างเลย
แต่สุดท้ายพอตำรวจนำตัวนายพรเทพผู้ต้องหาไปฝากขังสารอาญารัชดา
เปลี่ยนเลย สุดท้ายยอมรับ แล้วก็ขอโทษทุกคน ยังไงฮะ ยอมรับแล้วนะฮะ ขอโทษนะครับผม ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับ ขอโทษยังไง ขอโทษสังคมทุกคนนะครับ

ขอโทษก็ส่วนหนึ่งนะแต่คดีก็เป็นคดี
ถ้าเขาจับไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะก่อพฤติกรรมแบบนี้อีกนานแค่ไหนนะฮะ
บอกว่าเขาติดตามพฤติกรรมของนายพรเทพมาตั้งแต่ตุลาคมปีหกสอง
จนได้ข้อมูลแน่ชัดว่านายพรเทพไม่ใช่ตำรวจ
ก็เป็นการติดตามแบบกัดไม่ปล่อยเลยอะ
จนต้องปลดตัวเองออกจากการเป็นแอดมินกลุ่มเพราะถูกกล่าวหาว่าไปใส่ร้ายในพรเทพด้วยตอนนั้น
นี่นะฮะนายพรเทพเนี่ยโทรศัพท์มาหาแล้วท้าทายเขาด้วย
บอกคุณกล้ามาหาผมไหมที่ห้องสืบสวนภูทรมุกดาหาร
นี่เขาบอกเขามีหลักฐานอยู่นี่เห็นไหมตอนที่เปิดเผยในตอนนั้น
พอเขาไปอ้าวไม่เห็นมีนายพรเทพเลยไม่ใช่นายพรเทพที่ห้องสืบสวนมุกดาหารไม่มีเลย
ก็เลยอยากให้แฟนคลับของแม่น้องชมพู่เนี่ยที่ได้รับความเสียหายออกมาแฉพฤติกรรมด้วย
เพราะไม่เชื่อว่านายพรเทพจะหลอกลวงเงินไปเพียงแค่หนึ่งแสนเท่านั้น
เพราะว่าเฉพาะกับกลุ่มของตัวเองที่ถูกหลอกเนี่ยเสียหายไปกว่าสี่แสน
นายพรเทพเนี่ยแฝงตัวอยู่หลายกลุ่มด้วยอยากให้ผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อ
มาแจ้งความดำเนินคดีกันเยอะ
ผมตอนนั้นอยู่ในกลุ่มคนรักแม่ชมพู่ ค่ะ
เขาก็บอกว่าพี่รู้จักคนนี้ไหมเขาเป็นมิจฉาชีพนะ
เราก็ดูมันไม่ใช่แล้วเราเห็นที่เขาไปโพสต์หาแม่
ถามว่าคดีใหญ่คุณคุณต้องมาลงเล่นแบบนี้เหรอ
เขาไม่เปิดเผยแล้วเขาก็เลยพอผมแฉขึ้นเขาก็โทรมาหาผม
นัดผม ถ้าผมไม่ใช่ตำรวจ
พี่มาผมที่มุกอาหาร ห้องเสิร์ฟผมก็ไปไงครับ
ไปแล้วก็ตำรวจบอกไม่ใช่
สารบอกว่าตอนแรกนายพรเทพปฏิเสธ
พอเห็นพยานหลักฐานจำนวนต่อหลักฐานรับสารภาพนะครับ
แล้วก็ยอมรับว่าหลอกลวงผู้ที่เขาเสียหายจริงโดยแอบอ้างเป็นตำรวจ

ก็คือจะแสดงตัวเป็นตำรวจว่าจะไปทำคดีต่าง
แล้วก็ไปถ่ายรูปสร้างตัวตน
อย่างเช่นไปถ่ายรูปที่บ้านพ่อกับแม่น้องชมพู่
แล้วสวมรอยเหตุการณ์เช่นการแถลงข่าว
แต่งตัวเหมือนตำรวจไปเช็คอินไปถ่ายภาพกับรถตำรวจกับสถานีตำรวจ
เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยดูเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่
เป็นฮีโร่ของเหล่าแฟนคลับอะไรแบบนี้
พอทุกคนเชื่อก็จะชักชวนแล้วทำบุญมั่งทอดกระถิ่นมั่ง

พอมีคนสงสัยว่าไม่ใช่ตำรวจ
แล้วจำได้ว่าเอ้านี่คนขับรถตู้รับจ้างไม่ใช่เหรอ
ก็จะท้าทายให้ไปหาที่สำนักงานของตำรวจ
ขู่จะฟ้องหมินประมาทบ้างโชว์รูปปืนบ้าง
ไปเรียกรับเงินเขากลับอีกบ้างหาว่าหมินประมาท
แล้วก็จะเด้งตัวเองออกจากกลุ่มที่ตัวเองถูกจับได้แล้วถูกตรวจสอบ
แล้วไปอยู่กลุ่มใหม่ไปสร้างตัวตนใหม่

ที่แน่นอนก็คือนอกจากผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อเสียเงินเสียทอง

คนก็จะกล่าวหาว่าตำรวจมาเรียกรับเงินจากการทำคดีแบบนั้นแบบนี้

เดี๋ยวฟังนะฮะที่ตำรวจเล่าให้เราฟังนะครับ
พ่อแม่น้องพอมีตัวตนขึ้นมาว่าเป็นตำรวจสายสืบที่เป็นฮีโร่
เข้าไปทำคดีนี้ทุกคนก็ติดตามเนี่ย
ติดตามในกลุ่มเขาว่าเนี่ยตำรวจคนนี้วันนี้ไปสืบได้เรื่องอะไร
แล้วก็ประกอบกับว่าถ้าจะมีจังหวะแถลงข่าวของ
ของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็จะสวมรอย
เดาเหตุการณ์ไปแล้วก็อธิบายว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
คดีนี้มีผู้ตกเป็นเหยื่อณขณะนี้นี่หลายคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่มาเป็นพยานให้ตำรวจบ้างแล้วเนี่ยสี่ห้าปาก
แต่ถูกหลอกไม่ต่ำกว่าสิบคนค่ะถูกยืมเงินยังมีเลย
นอกจากชักชวนทำบุญนะให้โอนเข้าบัญชีนายพรเทพนะครับ
คือเขาไปตรวจสอบวัดที่ว่าจะไปทำบุญก็ไม่มีชื่ออะไรอย่างนี้นะ
มีผู้เสียหายที่เอาเอกสารต่างมาให้กับตำรวจเป็นหลักฐานก็เยอะ
เรื่องต้นแจ้งข้อหาก็คือเรื่องนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
เรื่องของการแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานตำรวจนี่โทษนี้ก็มีนะฮะ
จำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับเรื่องนี้แล้วก็ข้อหาช่อโกงนะครับ
เรื่องของการเรียรายช่อกงหลอกลวงเอาบัญชงบัญชีอะไรมาหลอกให้เขาโอนเงินมาให้
โอ้โหนี่นะคะทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่ดูหน่อย
ไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแม่ก็บอกว่าขอบคุณตำรวจที่จับคนแบบนี้ได้นะคะ
แม่ก็เลยอยากจะฝากบอกแฟนคลับทั้งหลายว่าอย่าไปหลงเชื่อนะคะ
อย่าไปโอนไวให้คนอื่นลักษณะแบบนี้ค่ะ
เพราะแม่บอกว่าในส่วนของแม่เองนะแม่ยังคงย้ำว่าแม่ไม่เปิดรับบริจาคแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากจะช่วยแม่ก็ซื้อเสื้อผ้าแม่ก็พอที่แม่ขายนะคะ ฝากบอก เอฟ ซี แม่ว่า ไม่อยากให้
เร็วค่ะ แล้วเกี่ยวกับเรื่องการเปิดรับบริจาคหรือว่าการช่วยเหลือต่างๆสำหรับแม่แล้วถ้าอยากช่วยเหลือแม่คือช่วยซื้อผ้าอย่างเดียวค่ะไม่ไม่ต้องโอนเงินผ่านคนอื่นค่ะต้องขอบคุณตำรวจด้วย เพราะว่าก็มี เอฟ ซี แม่หลายคนที่หลงเชื่อแล้วก็ เอ่อโอนโอนเงินทำให้ ทำให้เสียหายไปหลายคนค่ะ แต่คุณแม่น้องชมพู่เขาก็บอกมาตลอดนะ